แววเสียงราดรำไห้ ในยามค่ำ
สายฝนพรำแผ่นดินของเราพอง
เมื่ออาทิตย์อับแสงลา น้ำตานอง
สายลมต้องแสงเทียนดับลับชั่วกาล
สุขสัญลักษณ์บังคมลาพระมหามงคล
โอ้คำแล้ว ในกมลสิ้นคำ หวาน
คืนไร้เดือนลมหนาวนั้นยาวนาน
กว่าจะผ่านห่วงเวลา ชะตาชีวิต
เมื่อสมส่อง เตือนใจให้ยังอยู่
หักอาลัย ยิ้มสู้ประกอบกิจ
เพื่อความฝันอัน
สูงสุดจะ อุทิศ
หวังตามรอยบาทบพิตรด้วยใจภักดี
ผ่านยามเย็นเห็นแสงเดือน ที่เคลื่อนคล้อย
เราสู้คอย อดทน ให้ชนประจักษ์
ทำความดีด้วยดวงใจ กับความรัก
เพื่อทรงพักไกลกังวลที่บนฟ้า
เจ้าแก้ว
ตา ขวัญใจอย่าให้
จงช่วยชวนกันฝันถึงวันหน้า
ใกล้รุ่งแล้วประเทศไทยในน้ำตา
พระราชาส
ใน ดวงใจนิรันดร์
รักนี้จะอยู่ใน ดวงใจนิรันดร์
รักนี้จะอยู่ในดวงใจนิรันดิ์